คราวนี้เสิร์ฟจานหลักกันเลยทีเดียว

ค่อยไล่เรียงกันดูกันหลายที่
ไปที่วัดสว่างอารมณ์ตำบลขุนแก้ว
อำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐมกันก่อนเลย
บรรดาเซียนเลขเด็ดแห่ขอพรพระเงินพระทอง
ขอโชคขอลาบที่อาจารย์แป๊ะท่าน
ประกอบพิธีเปิดขุมทรัพย์รับโชค
ซึ่งทางวัดนะครับมีพิธีบวงสวงทุกวันที่ สิบห้า

ช่วงทำพิธีเมื่อวานนี้มีผู้ได้รับธนบัตรยี่สิบบาท
ที่ผ่านการบวงสวงคนแรก
ก็คือนางเพ็ญพรเอี่ยมอมร
อายุห้าสิบห้าปีอายุนี้เอาไปทำอะไรได้ไหมครับ
ซึ่งได้นำเลขในธนบัตรไปเสี่ยงโชคทันทีเลยนะครับ
ใช่ โอ้ตายแล้วดิฉันดูนะ

เขาบอกมันเจ็ดตัวดิฉันว่าเกินไง
มันเกินรางวัลที่หนึ่งดิฉันก็เลยไม่บอกคุณผู้ชมแล้วกัน
ก็ต้องว่ากันต่อเองเพราะเลขธนบัตรเขามีเจ็ดตัวนะครับ

ยังตามไปส่องเลขทะเบียนรถที่อาจารย์แป๊ะนั่งไปประพรมน้ำมัน
หน้าผากให้กับสาธุชนในงานนามัศกาลองค์พระปฐมเจดี
ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ด้วย
เป็นรถฟอร์จูเนอร์สีบรอนเทา

สี่กไก่สเสเจ็ดหนึ่งเก้าสอง กรุงเทพมหานครคันนี้
ก็หลายคนก็นี่แหละครับบอกว่าอาจารย์แป๊ะท่านจะให้โชค
ก็จะซื้อเลขตามโชคตามลาบที่อาจารย์แป๊ะนั่งรถคันนี้มานะครับ

ใช่ครับไปกันเร็วต่อเลย
ที่อุทัยธานีแล้วกันค่ะคุณผู้ชมที่วัดห้วยโศก
ตำบลทุ่งนางามอำเภอลานศักดิ์นักเสี่ยงโชคเนี่ย
เขาก็ไปดูเลขเด็ดจากต้นตะเคียนในวัด
เพราะว่าเขาร่ำลือกันว่าให้เลขเด็ดถูกมาหลายต่อหลายงวด

ถ่ายส่องเอามาตีเป็นตัวเลข

เขาก็จดใส่กระดาษเตรียมไปเสี่ยงโชค

แหมแต่ละตัวที่เขาให้มานี่
ครับ ใกล้เคียงกัน มีเลขซ้ำๆกันอยู่เยอะก็ใช้ ใช่
คุณผู้ชมอยากรู้ไปถามคุณป้าท่านนี้ท่านนี้และก็ท่านนั้น
เป็นว่าดวงของใครดวงของเขานะคะที่อ่างทองก็ไม่น้อยหน้านะ
ชาวบ้านไปแห่ขูดหาตัวเลขส่องขันน้ำมนต์
จากพ่อปู่แม่ย่าตะเคียนทองที่วัดใหม่บ้านโคกมรุมหมู่ที่หก
ตำบลม่วงเตี้ยอำเภอวิเศษชายชาญด้วย
เขาบอกว่าที่ผ่านมาได้เลขเด็ดมาสองตัวตรงโชคดีกันทั่วหน้า
โดยพ่อปู่ตะเคียนทองเนี่ยนะคะคุณผู้ชม
อย่าเพิ่งดูแต่อ่างน้ำมนต์สิไปดูพ่อปู่ตะเคียนทองด้วย
มีความยาว ยี่สิบหกจุดสี่ห้า เมตรขนาด สาม คนโอบด้วย
ส่วนแม่ย่าตะเคียนทองมีความยาว ยี่สิบหกจุดสามศูนย์ เมตร
ขนาดสามคนโอบเหมือนกันแล้วก็มีการทำพิธีนะ
ร่างทรงมาประทับบอกว่าเนี่ยพ่อปู่แม่ย่าอายุถึงเจ็ดร้อยปีเลยนะครับ
พาไปดูที่วัดไผ่แขกตำบลดอนโพทองอำเภอเมืองจังหวัดสุพรรณบุรีกันบ้างนะครับ
ก็มีทั้งอ่างน้ำมนต์หน้าพ่อขุนช้างมหาเศรษฐี
แล้วก็หาเลขเด็ดจากต้นตะเคียนทอง
ก็หลายคนก็มากราบไหว้บูชา
เพื่อขอพรเพื่อความเป็นสิริมงคลได้โชคได้ลาบกันไปนะครับ
คุณสืบสกุลดิฉันเห็นตัวเลขแล้วดิฉันก็คันปากจังเลย
เอาจริงอยากบอกคุณผู้ชมแต่ว่าเอางี้
เดี๋ยวคลิปนี้ค่ะถ้าเกิดใครที่ดูอยู่หน้าจอ
เดี๋ยวดิฉันจะรีบบอกทีมออนไลน์ให้ตัดคลิปนี้ลงในเฟซบุ๊ก
แล้วเดี๋ยวดิฉันจะรีบไปพิมพ์บอกในเฟซบุ๊กเลยละกัน
เพราะว่าคุณเนี่ยคันมือคันไม้คัน
เดี๋ยวจะรีบก่อนบ่ายสองโมงนี่แหละค่ะ

พาไปที่อาสมฤษีเนรธาตุพุทธคุณ
ถนนวงแหวนตะวันตกหมายเลขเก้าปฐุมธานีบางปะหัน
นี่ชาวบ้านเขาไปเยอะนี่เขาไปดูตัวเลขในอ่างน้ำมนต์ลุ้นโชค
แล้วก็ไปกราบไหว้พ่อปู่ฤษีพรหมเมษองค์อินทรานาคาราช
แล้วก็มีการถวายน้ำแดงกุมารเจ้าสัวเฮง

ก็ไปเจอตัวเลขที่แบบลอยอยู่เหนือน้ำเนี่ยคุณผู้ชมไม่ต้องบอก
เมื่อกี้เห็นไหมชัดเลยค่ะคุณผู้ชม
ก็ทั้งหมดเนี่ยเกิดจากฤษีเนรพุทธคุณได้ทำพิธีจรดตัวเลข
นะคะก็ออกมาเป็นแบบนี้
เขาบอกว่าเรียกว่าเป็นเลขโสรสสรตะ
จดกันทันไหมแคปหน้าจอเลยค่ะ

ไปดูกันอีกที่หนึ่งแล้วกันคุณผู้ชมเพราะมันมีเยอะ
ให้คุณผู้ชมได้ลองพิจารณาดูก็คืออยู่ที่ธนาคารกรุงไทย
สาขาเมืองชัยนาธที่นี่นะเป็นแหล่งขายสลากินแบ่ง
รัฐบาลขนาดใหญ่ในตัวเมืองชัยนาฏเลย
บรรดานักเสียงโชคก็เลยมาจับจ้องหาเลขเด็ดที่คิดกันเอาไว้แล้ว
ซึ่งแต่ละคนก็ได้มาจากหลายสำนักนะ
เลขเด็ดที่เขาหาซื้อกันก็คือเลขท้ายสามตัว
จากเลขยอดเงินทำบุญกระถิ่นของวัดโคสิตารามหลวงพ่อกวยยอดทั้งหมด
นี่คุณผู้ชมฟังดีเนี่ยจำนวนนี้นะคะ
บรรดาผู้ที่เสี่ยงโชคทั้งหลายทั้งปวงรวมถึงศิษยานุสิตของวัด
ก็เลือกเอาเฉพาะเลขท้ายนี่แหละ

เกลี้ยงแล้วนะฮะเราไปภาคอีสานที่ลานบวงสวงหน้าเกาะวังนาคิน
ดินแดนพญานาคาราชพ่อปู่ศรีสุโธและแม่ย่าศรีปฐุมมา
เกาะคำชโนธจังหวัดอุดรธานี
แน่นอนนะครับมีพิธีบวงสวงแล้วก็ทำลายบล็อกเหรียญปู่
ศรีสุโธและย่าศรีปฐุมมารุ่นแรกที่สร้างขึ้น
เพื่อให้นักท่องเที่ยวได้บูชาในราคา หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ
พาไปส่องหาเลขรหัสบล็อก
ล็อกเหล่านี้เขาบอกเห็นชัดเจนเลย
คือจริงแล้วมันเป็นเลขรหัสบล็อกนะคุณนะ
แต่ถ้าตามความเชื่อเนี่ย
คนก็จะเอาเลขเหล่านี้แหละครับ
ถือว่าเป็นเลขดีเลขมงคล
เอาไปซื้อสลากินแบ่งรัฐบาล

พอกันทีสำหรับที่นี่แล้วพอแล้ว นะฮะ
ขณะเดียวกันชาวบ้านยังใช้โทรศัพท์มือถือส่องคน
ต้นมะเดือยักษ์แล้วก็ต้นไสในเกาะคำชโนธ

ชาวบ้านนะครับก็ถามหาหลายเลขเลย
ซึ่งหลายเลขเขาบอกว่าเป็นเลขดัง
ปรากฏว่าแผงหน้าเกาะคำชโนธเนี่ย

แม่ค้าบอกเออมีเลขอื่นนะ

นี่เผื่อดวงของท่านได้เลขอื่น
ฉันก็อยากรู้เหมือนกันนะว่าเลขนี้ดังมาจากไหนเหมือนกัน
พาไปต่อค่ะคุณผู้ชมที่ร้อย
ที่วัดสุนทรธรรมารามบ้านโคกกุงที่ตำบลขามเปี้ยอำเภอโพชัยค่ะ
คือชาวอำเภอโพชัยแล้วก็อำเภอใกล้เคียง
เขาก็มาขอโชคขอลาบจากหายโบราณหรือว่าปู่คำ
คือเขามีความเชื่อไงว่าสิงสถิตอยู่ภายในหายหิน
แล้วก็มีย่าทองหรือว่าเจ้าแม่ตะเคียนทอง
สิงสถิตอยู่ในท่อนตะเคียนโบราณ
วิธีการของเขาก็คล้ายกันกับหลายที่ค่ะ
คือเอาแป้งฝุ่นบ้างแป้งหอมบ้างมาโรยบนฝามือ
แล้วก็ลูบถูไปถูมาบนขอนไม้บนหายหิน
จนมันขาวโพลนไปหมดเลยนะคะคุณผู้ชม
ปรากฏว่าพอเห็นตัวเลขปั๊บอาจจะสองตัวจะสามตัว

คือมองเห็นเขาบอกเห็นมันหกตัวเลยอะ
แล้วบางคนก็บอกว่าอย่างคุณยาย
เอาแป้งรูปแล้วก็ใช้โทรศัพท์มือถือถ่าย
แล้วก็ไปพิจารณาบอกงวดนี้มาแน่เลย

หลังไมค์บอกหนูหน่อยนะยาย
ยังมีอีกที่หนึ่งคุณผู้ชมที่นครราชศรีมา
ชาวบ้านบอกว่าเห็นตัวเงินตัวทองเนี่ย
วิ่งเข้าไปในร้านขายน้ำมันหลอดเนี่ย
คุณผู้ชมร้านนี้เป็นของนางสาวพัทรมนต

ก็เป็นหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ตำรวจ
ใช่คือต้องถืออุปกรณ์มาจับนะฮะ
เพราะว่าเจ้าของร้านพยายามไล่อยู่นานไง
แต่ก็ไม่ได้ก็เลยให้พี่ตำรวจหนึ่งเก้าหนึ่งสพพิมายมาช่วยแล้วกัน

มันก็เลยวิ่งข้ามถนนไปอีกฝั่งนึง

ออกมาอย่างรวดเร็ว ข้ามไปอีกฝั่งหนึ่ง ทีนี้เราก็เลือกไม่ถูกเลยครับว่าจะเอาบ้านเลขที่บ้านนี้หรือบ้าน
นี่ยังไม่ถึงครึ่งทางนะคุณผู้ชมเดี๋ยวเราจะไปเร็วกันต่อไปที่สุรินทร์นะครับ
ชาวบ้านแห่ส่องเลขเด็ดต้นหมากเหลืองออกดอกคล้ายเสียญพญานาคที่บ้านเลขที่ สี่สิบเจ็ด หมู่ เก้า บ้านตาแตรวตำบลเทพอาเทพรักษาอำเภอสังขะนะครับ
ซึ่งคุณป้ากลินยวนจิตคุณป้าท่านอายุ หกสิบหก ปีแล้วเป็นเจ้าของบ้าน เห็นดอกหมากเหลืองออกดอกเมื่อวันขึ้น สิบห้า ค่ำเดือน สิบสอง ซึ่งเป็นวันลอยกระทงที่ผ่านมา
ครั้งแรกนะคุณป้าทาแป้งก็เห็นเลข แล้วก็เมื่อวานเนี่ยยิ่งใกล้วันออกสลากยิ่งเห็นเลขเด่นชัดมากยิ่งขึ้นเลยนะครับ
นี่แหละครับชาวบ้านก็นี่เลยมาเลยมาช่วยกันดูช่วยกันส่องแล้วก็เห็นไหมล่ะ อ่าเห็นแล้วนะฮะอ่าเด่นชัดไปแล้ว โอ้ย
ไปต่อกันที่ศรีสะเกษกันบ้าง ศรีสะเกษนี่บ้านคุณสุภานีคุณสุภานีรู้จัก จ่าตีโต๊ะจีนใช่ไหม ให้คุณสุภานีอ่านเลยบ้านคุณ ใช่ อุ้ยจำได้สิ รวยแล้ว
มหาเศรษฐีแล้ว แหมถ้าพูดถึงจ่าตีโต๊ะจีนนี่นะหลายคนก็อยากจะโชคดีแบบเขาใช่ไหมก็เลยมีนักเสี่ยงโชครวมถึงชาวบ้านในพื้นที่เนี่ยเอาดอกไม้ธูปเทียนไปกราบไหว้ศาลเจ้าแม่ตะเคียนหินที่วัดบ้านจิกตำบลกระแชงอำเภอกันทะลักบ้าง
วัดบ้านจิกเดี๋ยวคนไป โอ้โอ้ไปผิดบ้านนะขออภัยวัดบ้านโนนจิกอำเภอกันทะลักนะคะซึ่งจ่าตีเขาก็ไปได้เลขเด็ดจากที่นี่มา แล้วก็มีความหวังนะว่าจะโชคดีแบบจ่าตีบ้าง
เพราะว่าหลังจากที่จติถูกรางวัลเนี่ยก็บอกว่าจะสร้างศาลให้กับเจ้าแม่ตะเคียนหินเอาไว้ ตามที่ได้บนบานเอาไว้นะคะก็คาด ว่าน่าจะแล้วเสร็จแล้วก็ติดตั้งทันภายในวันนี้พอดี ครับ เออ อ๋อ
นี่ไงเพราะว่าจาติเขาถูกงวดที่แล้ว หนึ่งร้อยสิบสี่ ล้านบาท แล้วเนี่ยตอนนี้กำลังจะเตรียมตั้งศาลให้เสร็จเรียบร้อย
เรียบร้อยแล้วนะโอ้ยอยากรวยเหมือนจ่าตีจัง ค่ะเอออยากรวยต้องซื้อค่ะคุณสืบสกุลแต่ซื้อเลขไหนว่ากันอีกทีนึงเอาพาไปดูที่สุรินทร์ค่ะ
ที่ลานวัดท่าลาดตำบลศรีนรงค์อำเภอชุมพลบุรีจังหวัดสุรินทร์ชาวบ้านจากแถบภาคอีสานเนี่ยนะเขาก็เดินทางไปกราบไหว้ขอพรจากต้นตะเคียน
อายุ สองร้อย กว่าปี ชาวบ้านไปกันเพียบเลยค่ะ ซึ่งกรรมการวัดก็วางศิลาฤกษ์สร้างโบสถ์ราคากว่า ยี่สิบ ล้าน แล้วก็มีการอัญเชิญสิ่งศักดิ์สิทธิ์
รวมถึงปู่เสือประทับทรงชาวบ้านเขาก็เห็นเลขเด็ดในขันน้ำมนต์ชาวบ้านเขาบอกว่าตรงกัน
คุณผู้ชมเห็นเป็นเลขอะไรไลน์มาบอกดิฉันหน้าจอหน่อย ดิฉันมองไม่เห็นว่าเป็นเลขอะไร เออแต่ชาวบ้านเขาบอกว่าเขาเห็นตรงกัน
ไปอีกสองที่สุดท้ายแล้วนะที่ตำหนักปู่ใหญ่อาจารย์น็อตบ้านโนนสามัคคีตำบลนามนจังหวัดกระ
สินนะครับนักเสี่ยงโชคเนี่ยก็พากัน พากันไปนี่เลยครับ
พากันไปหาเลขเด็ดต้นมะขามอายุร้อยปีที่มีลักษณะเหมือนพญานาคนะครับ
เหมือนพญานาคนะครับโดยใช้แป้งทารอบต้นมะขามแต่ละงวด
ก็จะมีคนถูกหวยจากต้นมะขามเป็นประจำ
ซึ่งหลังจากถูกรางวัลก็จะกลับมากราบไหว้อีกนะครับ
ทำให้แต่ละวันมีผู้คนเดินทางมาที่นี่ไม่ขาดสายเลยนะฮะ
อันนี้ที่กาลสินเราไปดูอีกที่หนึ่งที่สกลนคร
พาไปดูที่นี่ค่ะคุณผู้ชมค่ะเป็นแลนด์มาร์คประจำจังหวัดสกลนครเลย
พาไปที่พญาเต่างอยค่ะคุณผู้ชม
โดยเจ๊หวานที่เขาเป็นแม่ค้าแผงลอตเตอรี่
ที่อยู่ที่พญาเต่างอยแลนด์มาร์คเนี่ยนะคะ
ก็อยู่ในสวนสาธารณะอำเภอเต่างอย
บอกว่างวดนี้เนี่ยมีเลขเจ้าพ่อเตางอยหมดเกลี้ยงแผงไปเรียบร้อยแล้ว
แล้วก็เมื่อวันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายนที่ผ่านมาวันลอยกระทงเนี่ยนะ
มีเต่าตัวนึงเดินขึ้นมาจากลำน้ำพุง
มีคนจับขึ้นมาแล้วก็เอาเต่าตัวนั้นมาโรยแป้งที่กระดอง
แล้วก็เห็นเลขด้วยบางคนก็บอกว่างั้นไปซื้อไปซื้อเลข
เลขวันลอยกระทงเลยละกันวันที่น่ะลอยกระทงวันที่ สิบเอ็ด
เขาก็ไปซื้อเลขนั้นกันตอนนี้เลขหมดเกลี้ยงแล้วนะคะ
โอ้โหแล้วบางคนก็บอกว่าเนี่ยพญาเต่างอยเนี่ยศักดิ์สิทธิ์จริงนะ
งวดที่งวดที่ออกรอบที่แล้วที่มันมีงวดออก๑๕
เธอก็ถูกรอบก่อนหน้านู้นนะแล้วก็มีงวดเจ็ดห้าเธอก็ถูก
ห้าเจ็ดห้าก็งวดที่แล้ว สถิติดีประวัติดี
ก็เลยมีความเชื่อว่าน่าจะถูกอีกรอบหนึ่งนะคะ
ปิดท้ายกันที่วัดเขาพระทองอำเภอชะอวดจังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ
บรรดาคอหวยในพื้นที่ก็ไปกราบไหว้เรือตะเคียนโบราณ
ชื่อเต็มก็คือว่าเรือพระแม่ย่านางตะเคียนทองสุวรรณวิสุทธิ์ลักษณ์
อายุกว่าร้อยปีเลย
โดยบรรดาผู้เสี่ยงโชคต่างก็นำดอกไม้ทูบเทียนไปกราบไหว้
เอาแป้งฝุ่นไปทาไปถูไปลูบไปคลำตัวเรือตะเคียนโบราณ
หาเลขเด็ดกันบรรยากาศในวัดก็เลยคึกคักนะคะ
โดยนางแปลกพรมเดชอายุหกสิบสี่ปีชาวอำเภอชะอวดเธอบอกว่า
ฝันเห็นแม่ญาติตะเคียนทองรูปร่างหน้าตาสวยงาม
สวมใส่สบายสีเขียวนั่งอยู่บนเรือตะเคียนโบราณ
แล้วในฝันเนี่ยก็เห็นแสงประหลาดบนบริเวณตัวเรือ
แล้วแสงประหลาดนั้นยังมีตัวเลขปรากฏอย่างชัดเจนเลยนะคะ
ก็เลยชวนเพื่อนมากราบไหว้แล้วก็ถวายเครื่องเส้นไหว้

แล้วก็ใช้แป้งลูบตัวเรือตะเคียนโบราณ
แล้วก็เห็นตัวเลขอย่างชัดเจนเหมือนกัน
ครับครบจบทุกกระบวนการ
ไปทั่วประเทศไทยเลยแต่ละที่นี้ไม่ธรรมดา

คือคุณไลน์ตัวหนังสือหรือว่าไลน์ตัว
ตัวเลขสิมองหน้าจอด้วยมองว่าเห็นเลขอะไรบ้าง
ตอนนี้ในตามองไม่เห็นคุณผู้ชมแล้ว